คุณผู้ชมครับถ้าขับรถไปตามถนนเนี่ย ถ้าสมมุติง่วงง่วง เจอป้ายแบบนี้ จะตาสว่างไหม
เหตุแก้ง่วง ฉลามวานเป็นฉลามหรือวาน
ก็ยิ่งใช้สมองหนักเข้าไปใหญ่เลยไม่กล้านอนเลยถ้าตอบไม่ได้นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ นี่ริมถนนสามสี่ศูนย์ช่วงขาเข้าสุพรรณเลยแยกบางปลาม้าไปประมาณประมาณหนึ่งกิโลเมตร ไม่กล้าหลับ
มีคำถามรับสมองเพื่อไม่ให้ผู้ใช้รถง่วงหลับใน
จะให้เวลาคิดนะคุณวรพรทันไหมสองกิโลเมตรแล้วจะมีป้ายเฉลยอยู่ปลายทาง
ยกตัวอย่างป้ายคำถามนะครับโลมาเป็นปลาหรือเปล่า
คำตอบคือไม่ฮะนี่ฮะนะซึ่งป้ายนี้อยู่ทางเข้าสุพรรณบุรีนะครับ
จะพบป้ายคำตอบในพื้นที่อำเภอบางปลาม้าอีกคำถามถามว่า
ฉลามวานเป็นฉลามหรือวานคำตอบคือ ฉลามครับ
ต้นโพสต์ระบุว่าป้ายแบบนี้ใครจะอ่านผมนี่ไง
แล้วเดือดร้อนต้องหาป้ายเฉลยอีกป้ายเฉลยห่างไปตั้งสองกิโลเมตร
พอมีเวลาก็พอให้เถียงกับคนข้างได้เออยังไงก็อย่ามองแล้วเถียงกันเพลินในรถนะ
มีคนเข้ามาแสดงความเห็นบางคนเห็นด้วยบอกเออไอเดียคลีเอทดีนะ
แนะนำว่าในอนาคตทำเป็นป้ายดิจิทัลจะยิ่งสนุก เพราะจะได้ตอบคำถามไปเรื่อยๆ
บางคนบอกว่าเจอแบบนี้ไม่ง่วงหรอกปวดหัวกับการหาเฉลยนะฮะ
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับป้ายพวกนี้ฮะมีการแชร์ต่อกันเพียบเลยครับ
การเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ
ขณะที่นายพัชระวรรณประเสริฐอายุสี่สิบห้าปีนะครับ

ไปที่ท่องเที่ยวหรือว่า เพื่อให้เราทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าอะครับ
ก็งงอยู่ว่ามีถามว่าเพื่ออะไร ถามก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน

เพจแก้ง่วง มันก็ น่า จะแก้ ได้มั้งครับ เพราะตอนนี้กำลังงงอยู่ว่าถามเพื่ออะไร เพจแก้ง่วง โทร มาเป็นพัน
สามารถช่วยได้ไหมช่วยให้

นี่แหละค่ะเป็นกิมมิกเล็กน้อยระหว่างทาง
อาจจะเป็นเรื่องได้ชวนคุยกันสำหรับคนในรถจะได้ไม่ง่วง
ครับกรมการขนส่งขออภัยกรมทางหลวงก็ออกมาบอกว่า
ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยของกรมทางหลวง

ลงกรมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อศึกษาหาแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุ
เรื่องของการหลับในมีสามพื้นที่นำร่องนะครับ
ถนนสามสี่ศูนย์ช่วงสาลีสุพรรณบุรีทางหลวงหมายเลขหนึ่งช่วงประตูน้ำพระอินทร์หนองแคร์
แล้วก็ทางหลวงหมายเลขสามสี่สี่ช่วงหนองรีกับคลองเขตฮะ
มันก็มีป้ายอีกแบบหนึ่งนะที่แก้ง่วงได้เหมือนกัน

ปิดทองฝัง ลูกนิมิต
ช่วยได้เหมือนกันอ่านไปเรื่อยระหว่างทาง